เดินทางกันไปที่คลองแห่งนี้นะฮะ
ไปพร้อมกับอุปกรณ์หาปลาบ้างหากุ้งบ้าง

นี่ครับคือเอากุ้งมาเต็มลำแบบนี้
และต้องการที่จะเอาไปขายด้วยนะครับ

เขาบอกว่าอ๋อพี่ได้มาจากแม่น้ำปลาจีน
แม่น้ำปลาจีนบุรีกินพื้นที่ตั้งแต่ตำบลบางพลวง
บ้านสร้างบางเตยบางกระเบาบางยางบางแตนครับ
หลายตำบลมากเลยแล้วกุ้งตัวเบอร์เริ่มเลยเนี่ยฝ่ามือน่าจะได้นะฮะ

เนี่ยครับนอกจากกุ้งแล้วเอาปลาตัวใหญ่ๆก็มีนะ
เดี๋ยวลองดูจังหวะที่จับปลาได้นะตัวเบอร์เริ่มเทิมเลยเนี่ยนะฮะ
ปลาเนี่ยเขามากันแบบ มา แบบพร้อมเพรียง เก็บ กุ้งเก็บปลานะครับลูกสลิด
โดยที่ไม่ต้องมีเขาเรียกอะไรนะมนต์เรียกเนื้อเรียกปลาไม่ต้องครับ
นี่ฮะ ใหญ่ไหม ลังโฟมแทบจะใส่ได้ไม่พอนะครับ ชลประทานจังหวัดปราจีนครับ โอ้ดูตัวดิ ใหญ่
เขาปล่อยน้ำในคลองสารพีลงแม่น้ำปลาจีน ทำให้น้ำในแม่น้ำปลาจีน อืม
ในพื้นที่อำเภอบ้านสร้างได้รับผลกระทบ ปลาเอ่ยกุ้งเอ่ยมันเลยมีอาการน็อกน้ำครับอืม
พอเขาน็อกน้ำเขาก็จะมาลอยโผล่อยู่ที่ผิวน้ำอ่า
คราวนี้ชาวบ้านเห็นปั๊บก็เลยพากันไปจับนั่นเองนะฮะ
ไปพร้อมกับทั้งแหฉมวกเรือ
ปืนยิงปลาก็มีบางคนนะครับจับกันสนุกสนานเลย
แล้วบางคนเขาบอกว่าจับกุ้งได้น้ำหนักเนี่ยเกือบร้อยกิโลกรัมนะฮะ
คนที่หาปลาก็โอ้โหตกปลากันสนั่นหวั่นไหวเลยเห็นไหม

เอาไปขายแล้วก็สร้างรายได้พันกว่าบาท อา
นี่คือในพื้นที่ปราจีนบุรี

เกิดปรากฏการณ์น้ำเบียดฮะ
แล้วฝูงปลามันเลยมาเกยบริเวณชายหาด

อันนี้จะเป็นปลาน้ำเค็มนะเมื่อกี้เป็นน้ำจืดใช่ไหมฮะ

ชะอำเพชรบุรีระยะทางประมาณห้ากิโลเมตร
ชาวบ้านเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยเอาสวิงอะครับ
เดินไปที่ชายหาดไปจับปลา
เขาขึ้นมาให้จับตามโขดหินตามริมหาดเลยครับ
เนี่ยฮะโอ้โหนี่คือถ้าวางแหเนี่ยนะ
ดักอวนปั๊บก็คือได้เลย
ชาวประมงในพื้นที่เอาเรือเล็กครับ

ปลาที่ได้ก็มีทั้งปลาแป้นปลาทรายปลาจวด
นี่นะฮะปูม้าก็มีนะ

อุ้ยแหมปลานี้นะนึกถึงเลยเอาไปแกงน้ำมันนะ

นี่คุณคิงดิฉันเพิ่งเคยได้ยินนะคำว่าปรากฏการณ์น้ำเบียด
น้ำเบียดใช่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ

ค่ะ นี่ครับ คือเอามาเทใส่ท้ายรถกระบะเลยอะ

ปรากฏการณ์น้ำเบียดจะอยู่อีกประมาณสักวันสองวัน
แล้วก็จะกลับสู่ภาวะปกติดูครับปลามากมายมหาศาล
อาสาสมัครตำรวจชุมชนในพื้นที่ชะอำบอกว่า

คือมีน้ำจืดไหลลงทะเลตลอดแนวชายฝั่ง

ก็เหมือนกับเพื่อนปลาเพื่อนกุ้งในพื้นที่ปลาจีนั่นแหละ
มันน็อกน้ำไงพอน้ำต่างที่มันถูกไหลเข้ามาเติมเนี่ย
ปลามันปรับตัวไม่ทันนี่นะฮะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็ทำให้บรรยากาศช่วงนี้จะคึกคักหน่อยนะฮะในพื้นที่เพชรบุรีและปราจีนบุรีครับ